ทีนี้คุณผู้ชมคะผู้ประกอบการที่เขาได้รับผลกระทบจากการประกาศ
คำสั่งฉบับที่ยี่สิบห้าเนี่ยนะคะ
ก็มีการออกอารยะขัดขืน
แสดงอารยะขัดขืนเพราะอะไรเขาผุดแคมเปญขึ้นมาแคมเปญหนึ่ง
ขึ้นมึงขึ้นกูเลย ใช่ค่ะแคมเปญนี้คือ
จะมีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วค่อยเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้น

มันก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลสองด้าน
ทั้งส่วนทางบวกแล้วก็ทางลบเหมือนกัน

นี่เขาเชิญชวนกันเลยร้านไหนเอาด้วย
กรอกฟอร์มนี้เลยคือเข้าไปกรอกแบบฟอร์มเลย
รวมตัวกันเป็นพลังที่สำคัญที่จะทำให้ร้านอาหารเนี่ย
เปิดเปิดแบบอารยะขัดขืน
ก็คือการคัดค้านคำสั่งของสบคที่บอกว่าห้ามนั่งกินในร้านนี่แหละค่ะ
แล้วก็การเคลื่อนไหวของร้านอาหารที่เขาร่วมกันอารยะขัดขืนเนี่ยนะคะ
อย่างที่บอกเขามีกิจกรรมแบ่งออกเป็นสามระยะ
คือเขาบอกว่าช่วงแรกเราจะเป็นเด็กดีกันก่อนค่ะ
ก็จะชวนเปิดขายอาหารเครื่องดื่มแบบกลับบ้าน
จัดทีละเขตแล้วเขาบอกว่าเขตนึงเนี่ยจัดประมาณ ห้าถึงสิบ ร้านในวันเดียวกัน
ใครจะไปร้านไหนก็ไปแล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนไปจัดร้านอื่นต่อ

คือเขาบอกว่าถ้าส่งเสียงขนาดนี้แล้วไม่ฟังเราก็อย่าฟังมัน
เขาบอกเลยค่ะว่าเปิดร้านค่ะเปิดให้นั่งขายเหล้าเบียร์เล่นดนตรีสด
เปิดโอกาสให้ลูกค้าประจำเพื่อนฝูงได้มาสนับสนุนคุณ

รวมพลังกันด่าแล้วก็สู้
ถึงตอนนั้นเขาบอกว่าเครือข่ายของเราจะแข็งแรงแล้ว

คือเขาบอกว่าถ้าทำขนาดนี้แล้วยังไม่เกิดอะไร
ลงถนนกันเถอะ ขายอาหารกันบนถนนค่ะ ครับ
เปิดลานเบียร์ตั้งเวทีและดนตรีปลาใสใหญ่ด่าพวกมัน
เขาบอกแบบนี้เชื่อว่าคนเอาแน่
ลูกค้าจะตามมาซื้อมวลชนจะตามมากินมา support แน่ๆ

แต่สิ่งที่ต้องทำกันก่อนเลยเขาบอกแบบนี้นะในเพจนะนะ
บอกว่าเริ่มต้นจากการเข้ามากรอกแบบฟอร์มกันหน่อย
เพราะว่าจะได้รู้ความคิดความเห็น
แล้วก็จะได้รู้ว่าพลังของเรามีมากแค่ไหน
ใช่แล้วเขาบอกว่าข้อมูลนี้เขาจะเก็บเอาไว้
คือเหมือนกับติดต่อส่วนตัวเป็นการสร้างเครือข่ายแนวร่วม

แล้วมีการบอกอีกด้วยนะในแง่ข้อกฎหมาย
เขาบอกว่าศึกษามาแล้วถ้าฝ่าฝืนพรกรแล้วโดนจับ
อาจจะโดนค่าปรับ สี่หมื่น บาท
เจ้าหน้าที่ปรับเองไม่ได้ต้องขึ้นศาล
หรือให้ตำรวจช่วยก็จ่ายน้อยกว่า
ร้ายแรงที่สุดคืออาจจะโดนสั่งปิดได้
แต่ในกลุ่มเขาบอกนะว่าเขามีทนายคอยช่วย
มีทีมเจรจาเจ้าหน้าที่มีคนรอสนับสนุน
โอ้โหเนี่ยค่ะมันกลายมาเป็นประเด็นจริงนะ

ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
โอ้โหมันจะยุ่งนะฮะทั้งเรื่องของข้อกฎหมายด้วย
เรื่องของการป้องกันโรคด้วยแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่า
เขาเอาไม่อยู่แล้วเขาอยู่ไม่ได้จริง

รัฐก็ต้องช่วยกันจัดการดูแลนะ